ช่วงใกล้สิ้นเดือนแบบนี้บางทีบางคนมันก็เหมือนจะสิ้นใจ
ก็มันสิ้นเดือนมันจะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะนะ
เงินทองมันก็นะล่อยหล่อลงไปทุกที
ผมเลยมีสถานที่แนะนำที่จะไปทานข้าวแกงที่มันอิ่มน้ำสำราญ
กินกันแบบบุฟเฟ่กันไปเลยคุณผู้ชมครับ
พาไปที่จังหวัดชนบุรี ข้าวแกงบุฟเฟ่เหรอคะ?
ถูกต้องครับจัดหนักจัดเต็มได้เลยสำหรับร้านนี้
ร้านข้าวแกงครัวขาวละอองอยู่ริมถนนสายพานทองมาโป่งหมู่ห้า
ตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
บอกละเอียดยิบแบบนี้ต้องไปถูกแน่นอน
เป็นร้านอาหารข้าวแกงแบบบุฟเฟ่ฮะราคาเดียว สี่สิบเก้า

ลูกค้าทั้งชายหญิงพนักงานโรงงานต่างแวะเวียนกันมากินไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับ
อาหารที่ทางร้านเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ลูกค้าตักเองนั้นมีมากกว่าสิบอย่างนะ
เลี่ยงให้ฟังแกงหมูผัดผักล่าปลาดุกทอดมันน้ำพริกกะปิผักสดและอีกหลายอย่าง

ถ้าทุกอย่างก็ต้องใส่ถาดไปแล้วครับ

นอกจากนี้ยังมีขนมจีนน้ำยาซุปเปอร์ไก่แกงเขียวหวานไก่และส้มตำ

แล้วก็รสชาติไม่ต้องบอกเลยอร่อยแน่นอน
เพราะว่าเห็นหน้าตาคนที่มาทานแล้วนะครับ
มีความสุขแบบฝุดไปเลย

เต็มที่ลูกค้าเขาก็ยืนยันนะครับ
ว่าถูกใจทั้งราคาแล้วก็รสชาติ
ซึ่งทางด้านนายอำนวยและนางบังออนขาวละอสองสามีภรรยาคู่ชีวิตเจ้าของร้านก็บอกว่า
เปิดร้านใหม่นะก็ต้องการให้คนรู้จักแล้วก็ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าอาหารที่นี่อร่อยแค่ไหน
ก็เลยขายแบบบุฟเฟ่มาเลยเอาใจเหล่าบรรดาหนุ่มสาวเนี่ยนะครับ
แถวนั้นก็มาทานกันเพียบเลยนะครับ
ปิดกี่โมงอะคุณ สิบโมง สิบโมงเช้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงช่วงเวลาบ่ายๆก็คือบ่าย
โมงสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเขาบอกว่าเปิดแค่สามชั่วโมงเท่านั้น เพราะมันเกลี้ยงหมด เรียบ
ก็มันเป็นบุฟเฟ่ ไวมากแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นใครจะไปทานนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปกันให้ถูกแล้วกันย้ำกันอีกทีว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านข้าวแกงครัวขาวละอองนะครับอยู่ริมถนนสายพานทองมาโป่งหมู่ห้าตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี

โอ้นี่มีผัดปลาดุกมีโอ้ยแกงอะไรเต็มไปหมดน่าทานเนอะ
กินให้เต็มที่อิ่มกันให้ทั้งอาทิตย์กันไปเลยแล้วก็รอให้ถึงเดือนหน้าได้รับเงินดงเงินเดือนกันนะจ๊ะ
กินวันนี้ให้อิ่มจะถึงเดือนหน้า

กินยังไงให้อิ่มไปสองวันเนี่ยคุณไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน

โอ้นะก็มีพื้นที่เยอะยัดกันเข้าไปเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะ
เอาเป็นว่ากินให้มันพอดีพอดีเอาให้เต็มที่ตามที่ตัวเองทานได้เนอะ คุ้มแล้ว